คือเรื่องของการลงเล่นน้ำทะเลในช่วงนี้เนี่ย
อย่างที่เกาะสมุยเมื่อสักครู่นี้ที่คุณระวีการไปสำรวจมาเนี่ย

เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้รับผลกระทบมากนักณวันนี้นะ
แต่ไม่ว่าจะสภาพเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับ
การเล่นน้ำทะเลมันก็ต้องระวัง นะที่ เกาะสมุยวันนี้เนี่ยที่ชายหาดท้องสนนะครับ ใช่ ค่ะ
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนบ่อผุดอำเภอกเกาะสมุยสุราชธานีนะฮะ
ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียสี่คนนะฮะเป็นพ่อแล้วก็ลูกอีกสามคนนะครับ
ลูกชายหนึ่งคนลูกสาวสองคนเนี่ยลงเล่นน้ำทะเลนะครับปรากฏว่า ฝ่ายที่เป็นพ่อเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตหนึ่งศพนะฮะ
เพราะว่าไปช่วยลูกที่กำลังถูกคลื่นซัดอยู่นะครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอเล็กซานเดอร์เซนเวนเซนอายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวรัสเซียนะครับ
เสียชีวิตอยู่ที่บริเวณริมชายหาดนะฮะมีบาดแผลอยู่ที่ศีรษะศีรษะแตก
แล้วก็มีลูกสาวของผู้ตายเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ด้วยความเสียใจนะครับ
ชาวบ้านบอกว่า ผู้ตายกับลูกอีกสามคนเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองรวมเป็นสี่คนมาเที่ยวที่ชายหาดแห่งนี้
ตอนที่ลูกสาวคนโตลงไปเล่นน้ำทะเลมีคลื่นแรงมานะฮะแล้วถูกคลื่นซัด เกือบจมน้ำทีนี้พ่อเนี่ยเห็นก็เลยลงไปช่วยลูกนะลูกสาวก็ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ตัวพ่อถูกคลื่นซัดออกจากฝั่งไปนะฮะพอคลื่นซัดออกจากฝั่งไปแล้วเนี่ยระหว่างที่ถูกคลื่นซัดศีรษะไปกระแทกกับโขดหิน
ทำให้หมดสติอยู่ แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เขาก็รีบเอาเรือออกไปช่วย ค่ะ
แต่ไปถึงก็จมน้ำทะเลเสียชีวิตแล้วนะฮะก็เลยนำร่างกลับมาไว้ที่ชายหาดแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับ
ติดต่อกับทางญาติที่รัสเซียให้มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไป
ค่ะดังนั้นตอนนี้พี่น้องในพื้นที่ภาคใต้ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ
เกี่ยวกับสถานการณ์ของพายุนี้นะคะ
ดังนั้นเนี่ยต้องฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็คนในพื้นที่อาจจะต้องช่วยแนะนำนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ